ขอให้ร่ำขอให้รวย มีผัวดีนั่งจริงน้องจริง
สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันเตรียมของมาเต็มที่เลยนะคะ
มาไหว้มาขอพรค่ะและอยากให้พรนี่มันเกิดขึ้นเป็นพรที่ดี
เกิดขึ้นกับดิฉันแล้วเกิดขึ้นกับทุกคนด้วยนะคะ
เอาสวัสดีตรุษจีนนะคะวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนหน่อย
แปรปรวนเหมือนราคาของไหว้เจ้านี่แหละ
ฉันกะว่าจะซื้อพรุ่งนี้แต่มันก็ไม่ได้นะสิ
จะรอคนละครึ่งก็ต้องซื้อวันนี้ก็ต้องไหว้วันนี้แหละนะคะ
สภาพอากาศที่แปรปรวนฝนร้อนหนาวชื้น
เอาแค่นี้พอก่อนนะคะถ้าเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะไม่ไหวนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนวันนี้ก่อนนะคะ
ณช่วงเวลานี้ค่ะภาพถ่ายดาวเทียม

ช่วงเที่ยงผ่านไปแล้วโอ้โหมาเลย
มาเร็วตกเร็วเลยนะคะมาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยนะคะ
ลักษณะที่ทำให้เกิดฝนแบบนี้เพราะว่า
ลมค่ะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยจากลมทะเล
และลมฝ่ายตะวันตกระดับสูง
พอเข้ามาบวกกันค่ะพัดพาเอาความชื้นมาเจอกัน
ฝนตกได้ทั่วฟ้านะคะ
ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน
ภาคเหนือตอนล่างรวมถึงภาคใต้นี่ตกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ฝนจะมาช่วงบ่ายจนถึงค่ำ
คุณผู้ชมจะเห็นตัวแอลตัวแอลนี่คือหย่อมฝน
เห็นไหมคะปัจจัยมันทำให้เกิดฝนได้จริง

และช่วงบ่ายเอาเตรียมตัวให้ดีนะคะ

หรือว่าจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ
พอฝนมาต้องตรวจสอบคลื่นด้วย

วันนี้คลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ

ส่วนเรื่องของอากาศเย็นค่ะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้กุมภาพันธ์หนาวอยู่ไหน
เอานะตอนนี้พูดถึงเรื่องของฝนก่อนละกัน

แล้วก็เย็นจนอากาศเย็นจะมาตั้งแต่เย็นจนถึงเช้า

เขาจะกลับมาโอ้โหไม่น่าเชื่อค่ะ
เขาจะกลับมานะคะช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป

และหลังจากนั้นไปเลยค่ะ
หมดโปรฤดูหนาวช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์